ที่จะบอกเนี่ยเป็นชื่อเพลงของเขาเลยนะคะ
สำหรับเพลงคนชั่ว สองพันสิบแปด ค่ะ
เข้ากับกระแสสังคมในช่วงนี้มากเลยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นอีกแง่มุมของความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง

ที่จะมีแบบเล็กน้อยจุ๊กจิ๊กกันบ้าง

เพราะอะไรถึงเลือกแนวเพลงสไตล์แบบนี้มาถ่ายทอด
ไปฟังที่มาที่ไปจากสามหนุ่มกันเลยค่ะ
ตัวเพลงก็จะหมายถึงเล่าถึงกิจกรรม
ของคนคนหนึ่งที่เขา
บังเอิญไปแอบชอบคนคนหนึ่งไปรักคนอีกคนหนึ่ง
จนถึงจุดหนึ่งเขาก็เริ่มนึกขึ้นได้ว่า

แต่ว่าแทนที่เขาจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นั้น

แค่จะสื่อว่าคุณน่าจะจบที่ใครสักคนก็พอ
เราก็เลยอยากจะนำเสนอคนที่เขากำลังเจ้าชู้อยู่ว่า
เขาคิดอะไรเวลาที่เขาหน้ามืดเนี่ยเขาทำยังไง
ฝากเพลงของพวกเรานะฮะหายไปปีกว่าก็ตั้งใจทำกันมากนะฮะ
เพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนลองฟังนะฮะ
ก็เป็นเพลงคนชั่ว สองพันสิบแปด นะฮะบรรเลงโดยคนดีนะครับ เพลงคนชั่ว สองพันสิบแปด นะคะตอน นี้ยอดวิวปาไป สาม ล้านกว่า แล้วนั่นเองนะคะ ฟังโดยคนดีทั้งหมดทั้งมวลเลยนะจ๊ะ เออ เ ป็นช่วงหน้ามืดของคนเราบางทีค่ะ ไม่ ธรรมดา ปล่อยมาแค่เดือนเดียวเองนะคะคุณผู้ชม